มือถือก็ได้คุณผู้ชมหรือจดไว้ก็ได้นะ ค่ะอืมว่า
พฤศจิกายนพี่น้ำแข็งจดนะ อ่าสิบ

จ่ายไหม น่าจะจ่ายจริงแหละ

เพียงแต่จ่ายลักษณะไหนเงื่อนไขในการใช้

อันนี้วันที่สิบแล้วค่อยจดค่อยจำมา

วทางเพิ่มศักยภาพพื้นที่ระเบียง

เนี่ย ท่านนายกบอกเลย

ได้รู้เรื่องทุกอย่างรู้ที่มาที่ไป

ซึ่งทุกนโยบายสำคัญหมด

และต้องระมัดระวังในการดำเนินนโยบาย

เพื่ออำนวยความสะดวกในการถอนใช้

เป็นเดิมพันฝีมือก้าวต่อไปของรัฐบาลเพื่อไทย

ต้องทำให้ดีและที่สำคัญต้องถูกกฎหมายครับ
อย่างที่ผมเรียนแล้วผมไม่ได้ไปว่าใครที่ไปพูดอะไรทั้งสิ้นวันนี้วันนี้การการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ
นะครับเดี๋ยววันที่สิบก็จะรู้เรื่องหมดทุกอย่างที่ที่บอกเป็นเดิมพันเนี่ยทุกทุกเรื่องเป็นเดิมพันหมด
เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องน้ำไม่ท่วมไม่แล้งก็เป็นเดิมพันเหมือนกันเพราะเกษตรกรทั้งสามสิบล้านสามสิบสี่สิบล้านคนเนี่ย พึ่งเรื่องนี้อยู่
ผมไม่ได้แบบจะด้อยค่าว่าอะไรยังไงเรื่องนี้
แต่เรื่องนี้เราเราทำอย่างจริงจังแน่นอน

จุดตัดของรัฐบาล

จะทำได้จริงใช่ไหม

รัศมีทั้งจำนวนเงิน

จ่ายกี่งวดที่มาของเงิน

นี่แหละฮะ นายกก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ง่าย

เป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น

หรือว่าเงินหนึ่งหมื่นมันหมุนไป
หลายรอบตามนั้นจริงหรือเปล่า

นักวิชาการเขาตั้งข้อสังเกตว่า

ร้านค้าปลีกใหญ่หรือเปล่า
ค่ะก็รอนะสิบพฤศจิกาใช่ไหม

อีกห้าวันน่าจะได้ความชัดเจนเรื่องนี้

อยากรู้เหลือเกินว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ ครับ